ดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนครราชศรีมาบ้างนะคะ

ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปสองรายบาดเจ็บสองราย
ตัวของผู้ก่อเหตุเองก็รอมอบตัวนะคะ

ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันต่อค่ะ

ที่ครอบครัวของนายดันัยการสมบัติได้นั่งกินกันพร้อมหน้า
ยิงเสียชีวิตพร้อมนายทศวรรษการสมบัติ

และนางสาวนพศัพท์น้องสาวของภรรยา
ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่
โดยหลังจากเกิดเหตุนายสุรพลนำปืนสั้นขนาด เก้า มม.
เข้ามอบตัวกับตำรวจสพหมูศรีทันที

ตลอดระยะเวลากว่าสองปีที่มาอยู่ในฐานะน้องเขย

หยิบปืนออกมาคมคู่ให้หยุดพาดพิงเขาในทางที่ไม่ดี

ก่อนจะย้อนนำปืนออกมาเคลียร์อีกครั้งช่วงเย็น
ขณะที่ทุกคนกำลังนั่งกินหมูกระทะอยู่
ไอ้เรื่องเงินเรื่องทองเขาคิดหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมมาเนี่ยผมก็ทำมาหากินของผม
แต่เองเองคิดว่าเออเขาว่าพูดเสียดสีกัน ผมก็มีเงินอยู่แล้ว
คือพูดจาเสียดสีว่าแฟนผมเนี่ยจะมีใครมาหรือว่าผมจะซื้ออะไรมาใหม่จะไปทำอะไรมาเพิ่มเติม
ก็ตามจะซื้อรถมาใหม่ก็คือจะพูดจาเสียสี
จะพูดแขวะตลอด ครับและผมอะทนมาสองปีแล้วครับ
เก็บมาสองปีจนวันนี้เกิดผมไม่ไหวแล้ว
คือเมียผมจะถูกหลานไอ้คนคนที่ตายเนี่ยตบ
ผมก็เลยเอาปืนออกมาตั้งแต่กลางวันแล้วรอบนึง
แต่ว่าผมยังไม่ได้เจาะใครยังไม่ได้ยิงใคร โอเค
แล้วก็มานั่งหัวเราะเยาะเมียผมอยู่ข้างบ้าน
พอผมทำไปแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้หนีด้วยผมเดินมามอบตัว
จนเจอน้องคนนั้นที่เป็นตำรวจนะผมก็ส่งปืนให้เขา
ผมก็เคลียร์ปืนให้เขาไม่หนีครับผมไม่คิดหนีอยู่แล้ว
คือผมตั้งใจอยู่แล้ว ใช่ครับ เพราะความโมโห
ใช่ครับเป็นปืนถูกต้อง

แล้วผมไม่มีเจตนาที่จะยิงสองคนผู้ชายด้วย

ขณะที่นางสาวบุญตาการสมบัติภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ถูกญาติของพี่สะพ้ายรุมทำร้ายจนสะบักสะบอม
สร้อยคอทองคำหนักห้าบาทที่เธอใส่ประจำ

เธอก็ได้กลับเข้าไปดูพี่ชายและหลาน
ก็เลยวิ่งกลับมาก็เลยวิ่งกลับมาตรงนี้
ก็เลยพูดแบบว่าเพราะพี่คนเดียวเลย

แค่นั้นแหละพี่อ้อยเขาก็เลยดึงขึ้นมาขึ้นมา
แล้วก็ลุมหนูตรงนี้ตรงนี้เลย
ที่ที่หน้าตาเราบอบช้ำเนี่ยเราเราโดนอะไร
น่าจะโดนแบบ
โดนกระทืบอะค่ะโดนทืบโดนเตะ
เพราะว่าหัวเรากดลงกับไอ้นี่ค่ะแล้วก็กระแทกลง
เสียใจสิคะ อีกคนหนึ่งก็พี่ อีกคนหนึ่งก็หลาน

บางคนเข้าใจผิดว่าทำไมพี่ตาไม่ห้ามไม่ห้ามไม่

เพียงเท่านั้นภรรยาของผู้ก่อเหตุยืนยันว่า
สามีของเธอนั้นไม่มีพฤติกรรมเกาะเธอกิน
ตามที่ถูกญาติพี่น้องของเธอกล่าวหา
ซึ่งสามีของเธอเปิดร้านอาหารตามสั่ง
แต่ละวันมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนไม่ขาดสาย
ซึ่งขัดแย้งกับข้อมูลของนางสาวณัฐการไทยยิ่งยง

ยืนยันว่าไม่มีใครพูดจาแขวะหรือเยาะเย้ยนายสุรพล
แต่เป็นฝ่ายของนางสาวบุญตาที่มักโพสต์เฟซบุ๊ก

เค้าจะเสี่ยงดังรู้ทุกคน
พูดแขวนเขาน้องเล็กน่ะน้องเล็กน่ะเขาเป็นคนเสียงดัง
เขาเขาจะเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วเวลาเขาพูดอะไรเขาจะเสียงดังเวลาหัวลงหัวเราะอย่างเงี้
ตัวตัวตัวน้าน้าเล็กเองเนี่ย เขายังไม่รู้เลยว่าเขาไป
ทำอะไรให้ไอ้พวกนี้แล้วพี่อ้อยพี่ดานัยเคยไปพูดจาแขวะไม่เคย ไม่เคย
พี่ไนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยุ่งเลย
ส่วนการดำเนินคดีตำรวจได้นำตัวนายสุรพล

และก่อนจะเดินทางจากสถานีตำรวจ
นายสุรพลได้สวมกอดภรรยาเพื่อเป็นการร่ำลา
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหานายสุรพลทั้งหมดสี่ข้อหา
คือฆ่าคนตายโดยเจตนาพยายามฆ่า
มีอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้มีเหตุอันสมควร
ขณะที่ศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองราย

ซึ่งญาติได้จัดพิธีรดน้ำศพท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติพี่น้อง
โดยจะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพสามคืน
ก่อนจะชาพนักกิจในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน